มาดูเหตุอุกอาจที่เกิดขึ้นกลางดึกที่ผ่านมาในพื้นที่สมุทรสาครนะครับ
ที่สำนักงานทนายความศักดิ์ชายมีสมบูรณ์
อยู่ที่ตำบลหลักสามอำเภอบ้านแพ้วจังหวัดสมุทรสาครนะครับ

เมื่อคืนนี้มีผู้ที่ถูกยิงเสียชีวิตนะครับ
คนที่ถูกยิงเสียชีวิตชื่อว่าที่เรือตรีศักดิ์ชายมีสมบูรณ์

ทนายฝัยอายุห้าสิบเจ็ดปีนะฮะอ่า

แล้วก่อนหน้านี้ก็เคยเป็นทนายให้กับผู้ต้องหาคนดัง

ที่กุข่าวว่าถูกหวยเก้าสิบล้านอะ

เขารับโทษขดงคดีอะไรก็ถูกดำเนินคดีใช่ไหม

ตอนนั้นโอ้โหคนไปซื้อเยอะแยะไปหมดอะ

แต่เมื่อคืนนี้ทนายฝัยถูกยิงเสียชีวิตนะครับ
แล้วสภาพศพถูกยิงถึงเจ็ดแห่งเข้าตามร่างกาย

ชายโครงซ้ายลิ้นปี่ใต้ราวนม

บาดเจ็บสาหัสไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาล

ขณะเกิดเหตุทนายฝัยอยู่ในสำนักงานกับภรรยาแล้วก็ลูกนะฮะ

ผลักประตูเข้าไปแล้วก็จ่อยิงทนายฝัยทันที
ตอนนั้นลูกกับภรรยาอยู่หลังบ้าน
พอได้ยินเสียงปืนก็วิ่งออกมาดูกันนะ
แต่ว่าคนร้ายก็หนีไปแล้วนะครับ

นี่ฮะ กล้องวงจรปิดครับ
เสื้อแจ็คเก็ตสวมหมวกกันน็อกแบบเต็มใบ
ขี่จักรยานยนต์มาจอดที่หน้าสำนักงาน
คนร้ายที่วงแดงเนี่ยฮะเดินเข้าไปแล้วครับ
เดินลัดเลาะมาที่หน้าอาคารพาณิชย์ที่เป็นสำนักงานทนายความของทนายฝัย

ยิงเสร็จนี่ฮะวิ่งหนีออกไปเลย

ภรรยากับลูกอยู่หลังบ้านเนี่ยฮะวิ่งออกมาดู

ค่ะเดี๋ยวคนร้ายขี่มอเตอร์ไซค์ออกไปแล้ว
โอ้โหโชคดีมากไม่ถูกยิงสวนใส่อีกนะ

นี่ฮะภรรยากับลูกเนี่ยเห็นไหม

แต่ว่าจังหวะนั้นภรรยากับลูกเดินไปข้างหลังพอดีไง

ได้ยินเสียงปืนดังขึ้น ตรงส่วนข้างหน้า

ก็มาช่วยกันนะฮะชาวบ้านแถวนั้นนะครับ
คนร้ายเนี่ยขี่จักรยานยนต์ย้อนสอนไปเลยนะครับ
ขี่ไปทางแยกวัดยกระบัดนะฮะ
ภรรยาก็ร้องตะโกนให้คนช่วย

บาดเจ็บสาหัสแล้วก็เสียชีวิตในเวลาต่อมา
ตำรวจสพบ้านแพ้วสันนิษฐานว่า
น่าจะมาจากเรื่องคดีความที่ทนายฝัยรับว่าความ
หรือไม่ก็เรื่องส่วนตัวเพราะทราบว่าระยะหลังเนี่ยผู้ตายเนี่ย

แต่เชื่อว่าคนร้ายน่าจะเป็นคนในพื้นที่
เพราะว่าชำนาญเรื่องเส้นทางมาก
หลังก่อเหตุแล้วหลบหนีไปได้อย่างรวดเร็ว
ทนายฝัยหรือว่าที่เรือตรีศักดิ์ชาย

เจ้าของฉายาพีชลวงโลกนะฮะ

เรื่องถูกลอตเตอรี่เก้าสิบล้าน

เอาคืนให้กับเจ้าของใช่ไหม

ตามหาเจ้าของอะไรเนี่ยว่าถูกแผงของเขา

ช่วงนั้นแผงของพีชนี่ขายดีมากที่อยู่ในปั๊มน้ำมันนะคะ

จนสุดท้ายก็กลายเป็นพีชโป๊แตกไปนะคะ